ไปดูกันที่จังหวัดบุรีรำบ้างนะคะ
มีตำรวจที่เขาต้องมาเรียกคู่กรณี
คู่กรณีเป็นใครเป็นลูกพี่ลูกน้องกันนี่แหละ

มีเหตุทะเลาะวิวาดกันอย่างรุนแรงนะคะ

ไปตัดกิ่งต้นกระท้อนโดยไม่ได้บอก
แล้วก็เลยเคืองกันทีนี้น้าชายพยายามเข้าไปห้าม
กลับโดนหลานเนี่ยใช้ไอ้เลื่อยที่ใช้ฟันต้นไม้เนี่ย
เฉาะหัวมาได้แผล เจ็บ หนักไปอีก นะคะเนี่ย เห็นไหม ได้ได้พยายาม พูดแบบ
เป็นภาพจากกล้องที่ทำให้เห็นเหตุชุนละมุนตอนที่กำลังตีกันเลยเนี่ยนะคะ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่เขาเลยบอกว่ายังไม่ได้มีการแจ้งข้อหากับใครแหละ
เพราะว่าต้องรอสอบปากคำผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดก่อน
น้าก็บาดเจ็บไปเย็บไปเจ็บเข็มนะคะ
ภาพจากกล้องวงจรปิดนี้นะคะบันทึกภาพเหตุการณ์เอาไว้
ขณะที่จะเห็นชายสวมเสื้อกล้ามสีขาวโต้เถียงกับหญิงสวมเสื้อสีแดง
ซึ่งก็ถือมีดพระยืนอยู่เนี่ยนะคะ
ที่ทั้งสองจะทะเลาะกันรุนแรงแล้วก็ลงไม้ลงมือกัน
ทีนี้ระหว่างที่เขากำลังทะเลาะกันเนี่ยชายสวมเสื้อสีน้ำเงิน

คือวิ่งเข้ามาพยายามจะมาห้ามนะคะแล้วก็มีอีกคนนึงเนี่ย
เลื่อยธนูเข้ามาช่วยเหลือหญิงที่สวมเสื้อสีแดง
ชกต่อยกันชุนละมุนหนักกันเข้าไปอีกนะคะ
จากนั้นชายอีกคนที่อยู่หลังบ้านถือจอบวิ่งตรงเข้าหาชายหญิงสองคน
ที่กำลังรุมกันนี่แหละแล้วมีการสะดุดล้ม
ก็เลยถูกชายเสื้อน้ำเงินใช้เลื่อยธนูสับเข้าที่หัว
แล้วก็ฟาดตามร่างกายไปอีกหลายแผลนะคะจนกระทั่งมีอีกหลายหลายคน
มาช่วยกันแยกอะมาช่วยกันห้ามซึ่งเหตุการณ์นี้เนี่ย
เกิดขึ้นย้อนไปเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมา
ภายในหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่พื้นที่ตำบลปราศาสตร์อำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ
ก็มีคู่กรณีหลายคนแหละเพราะว่าชุนละมุนกัน
คนนี้ก็ช่วยอีกคนอีกคนก็ไปช่วยอีกคนนึงนะคะ
ซึ่งจากการสอบสวนนายจตุพรทิจันดาอายุยี่สิบแปดปี
ซึ่งเป็นผู้ชายที่สวมเสื้อกล้ามสีขาวลูกชายเจ้าของบ้านที่จุดเกิดเหตุเนี่ย
ก็ทราบรายละเอียดว่า ก่อนเกิดเหตุนางสาวสายฝนอายุ สามสิบหก ปี
คนนี้เป็นลูกสาวของป้าบ้านก็อยู่ติดกันนี่แหละ
เธอใช้เลื่อยธนูและมีดพระมาตัดกิ่งต้นกระท้อนนี่แหละค่ะต้นกระท้อนต้นเหตุ
ตัวเองเนี่ยปลูกต้นกระท้อนนี้เอาไว้หน้าบ้านเพื่อจะให้รถบรรทุกนำดินเข้าไปเทในบริเวณบ้าน
แต่ไม่มาแจ้งหรือมาขอล่วงหน้าก่อนแม้ต้นกระท้อนของเขาเขาก็รักอะนะ
มาตัดไม่บอกล่วงหน้าเลยก็เลยมีการไปโต้เถียงกันแล้วเริ่มชกต่อยกันขึ้น
จากนั้นค่ะนายสมโชคซึ่งเป็นสามีของนางสาวสายฝน ก็วิ่งเข้ามาหยิบเลื่อยธนูแล้วก็มารุมทำร้ายตัวเอง
ตัวเองก็เลยพยายามใช้มือปัดป้องกันตัวทำให้ถูกใบเลื่อยบาดบริเวณหลังหูรวมทั้งซี่โครงด้วย
ยังไม่จบค่ะระหว่างนั้นเนี่ยนายถาวรทิจันดาอายุสี่สิบเก้าปี
ซึ่งเป็นน้าชายของทั้งคู่เลยใช้จอบขุดตะไคร้อยู่หลังบ้านเห็นเหตุการณ์
ก็เลยถือจอบวิ่งตรงมาจะมาห้ามปรามและช่วยเหลือ
แต่กลับถูกนายจตุพร รุมทำร้ายนะคะน้าชายก็เสียหลักล้มลง
และถูกนายสมโชคใช้เลื่อยสับเข้าที่หัวเย็บไปเจ็ดเข็มบาดแผลก็คือถูกใบเลื่อยเนี่ย
บาดเข้าที่ไหล่และขาทั้งสองข้าง หลังจากเกิดเหตุนี้แล้วเนี่ย
ถาวรผู้บาดเจ็บก็นำคลิปหลักฐานไปแจ้งความที่สภ.บ้านกรวดนะคะ
เพื่อจะดำเนินคดีกับนางสาวสายฝนหลานชายและนายสมโชคซึ่งเป็นหลานเขย
และล่าสุดทางพนักงานสอบสวนสภบ้านกรวดเนี่ยก็เรียกคู่กรณีทั้งสองฝ่ายมาสอบปากคำ
นำไปประกอบสำนวนคดีแล้วก็มีเพียงนายจตุพรเจ้าของบ้านหลังเกิดเหตุกับนายถาวร
น้าชายที่บาดเจ็บและญาติญาติเดินทางมาโรงพักค่ะ ซึ่งเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ยังไม่ได้มีการแจ้งข้อหากับใครนะคะ
เพราะว่าต้องรอสอบปากคำผู้ที่เกี่ยวข้องให้ครบทุกปากก่อน
รวมทั้งรอผลตรวจร่างกายและใบรับรองแพทย์ของผู้บาดเจ็บ นายถาวรเนี่ย
ซึ่งเป็นคนที่ถูกเลื่อยสับหัวจนบาดเจ็บเนี่ยเขาบอกว่ายังไงยังไงเขาจะเอาผิดกับหลานเขยให้ถึงที่สุด
เพราะตั้งแต่เกิดเรื่องมาทั้งหลานสาวและหลานเขยยังไม่เคยเข้ามาขอโทษเขาเลย
และไม่ได้แสดงความรับผิดชอบจะจ่ายค่ารักษาพยาบาลเนี่ยนะคะบาดแผลที่เกิดขึ้น
ซึ่งถ้าไม่มาพูดคุยตั้งแต่ถ้าเข้ามาพูดคุยตั้งแต่แรกเรื่องมันอาจจะไม่บานปลายขนาดนี้
แต่ตอนนี้คือสายไปแล้วยังไงดำเนินคดีแน่นอนนะคะ
ฟังเสียงของน้าที่ได้รับบาดเจ็บจากการเข้ามาห้ามปรามหลานทะเลาะกันหน่อยค่ะ
เขามาโรงพักแค่ครั้งเดียวแล้วเขาก็กลับไปเลยครับ
หลังเกิดเหตุก็ไม่ได้ขอโทษอะไรเลยเหรอ

อืม คือเป็นเขาเรียกอะไรเป็นหลานแท้ๆเลยเหรอคะ
เป็นหลานเขยครับผู้ชายเป็นหลานเขย
อีกคนนึงนะคะนางกุหลาบทิจันดาอายุสี่สิบเจ็ดปี
ซึ่งเป็นภรรยาของนายถาวรที่บาดเจ็บเนี่ย
ก็บอกว่าวันเกิดเหตุนั่งอยู่ที่แคร่หน้าบ้าน
แล้วก็ได้ยินเสียงคนทะเลาะกัน

สามีของเธอที่นอนกองอยู่ที่พื้น
ซึ่งถ้าเธอเข้าไปห้ามช้ากว่านี้เนี่ย
สามีอาจจะถูกทำร้ายจนถึงขั้นเสียชีวิตก็ได้นะคะ
ก็เลยอยากให้ทั้งหลานสาวและหลานเขยมา
รับผิดชอบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้หน่อยค่ะ พอดีหนูก็อยากให้หลานอะ ถามน้าสักคำว่า เอ่อ ที่ทำไปแล้วต้องรับผิดชอบตรงนี้ไหมต้องขอโทษน้าไหมทำรุนแรงเกินไปไหมไม่มีคำขอ
ษทั้งทั้งที่มาโรงพักไม่ถามน้าสักคำแล้วพี่สาวอะเขาเป็นแม่ของสายฝนมณีศรีอะ

สาเหตุเป็นยังไงเรื่องเกิดเหตุยังไง
ไม่เคยถามว่าเหตุผลเป็นยังไง

ตรงนี้หนูอยากให้เขามารับผิดชอบด้วย

ถ้าพวกหนูไม่ได้อยู่บ้านตรงนั้นนะ

แฟนฉันอาจจะเสียชีวิตก็ได้

ก็เลยโทรศัพท์ไปสอบถามข้อเท็จจริง

กับคู่กรณีก็คือนางสาวสายฝนเนี่ยนะคะ

จะขอให้ข้อมูลกับทางพนักงานสอบสวนก่อนส่วน
จะมีการแจ้งความกลับที่ตัวเองกับสามี

นั้นยังต้องปรึกษากับทางครอบครัวอีกครั้งนะคะ

ญาติญาติกันทั้งนั้นบ้านก็อยู่ติดกันนะคะ